โค้ชซิโก้จะมาเผยแผนลับ

ในแต่ละตำแหน่งเราก็มีข้อมูลแล้ว
ขอให้เรามีความกล้านะครับ

และจะไปพูดคุยกับวรวุฒิศรีมาคะ
สิบสาม ถ้าเราคิดที่จะเล่นฟุตบอลให้ก้าวไป

พื้นฐานเราต้องดีแต่ที่สำคัญคือ
อย่าทรยศอาชีพตัวเอง

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง